แต่ช่วงนี้หมอปลาเนี่ยงานแน่นงานชุกจริง
เพราะต้องเดินทางไปต่ออีกหนึ่งที่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ไปช่วยคนงานลงทุเรียนถูกผีสิงร่าง
ไป เอาเจเน็ตขอขอลุกขึ้นหน่อย อ่าอ่า อ่าพวกเราเอา เอา ผู้ชายดีกว่าผู้ชายดีกว่า เอาดูคลิปหลายๆคนยังงงอยู่นะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้คลิป
ต้นเรื่องเนี่ยคนงานสาวลงทุเรียนในอำเภอท่าใหม่
จังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะคะเธอมีอาการเหมือนถูกผีสิงเหมือนถูกสิง

กันไปหมดเลย เจ้าของลงเนี่ยก็เลยวอนหมอปลาเนี่ย ครับ
ช่วยเหลือหน่อยได้ไหมซึ่งหมอปลามือปราบสัมภเวษีก็ลงพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้เองนะคะ
ที่ห้องพักเลขที่ยี่สิบที่จุดเกิดเหตุเลย
พอเปิดประตูเข้าไปเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณ

ไปพบกับ ผ้าอนามัยใช้แล้วถูกห่อด้วยกระดาษแบบนี้

ก็สอบถามที่มาที่ไปถึงของชิ้นนี้
ได้รับคำตอบจากคนงานที่อยู่ห้องตรงข้ามบอกว่า
เป็นคนนำผ้าอนามัยนี้เอามาทิ้งไว้เอง
เอ้าเพราะว่าตอนที่ร่างทรงมาทำพิธีเนี่ย
ไปเจอรูเล็กที่ผนังห้อง
แล้วด้านในรูนั้นมีเส้นผม
ร่างทรงบอกว่าเนี่ยคุณดูเนี่ยรูตรงนี้

เป็นที่อยู่ของสัมภเวษี
วิธีการแก้ก็คือจะต้องนำผ้าอนามัยของผู้หญิงบริสุทธิ์มาห่อเอาไว้
เพื่อป้องกันไม่ให้คุณสัยมนต์ดำหรือศัยศาสตร์เนี่ย

จากนั้นหมอปลาก็เดินทางไปอีกห้องหนึ่งคือห้องเบอร์หก
ซึ่งเขาบอกว่าห้องเบอร์หกเนี่ยมีปัญหากับห้องเบอร์ยี่สิบนะคะ
แล้วคุณนิพาวันอายุยี่สิบเอ็ดปีนะเดี๋ยวจะให้ดูคุณพี่เสื้อขาวเนี่ย
เขาบอกว่าเขามาทำงานที่นี่หนึ่งปี
มีปัญหากับนายเจเน็ตห้องเบอร์ยี่สิบเพียงแค่ครั้งเดียวนี่คุณพี่คนนี้ ครับ
มีเรื่องไม่เข้าใจกันแล้วนายเจเน็ตเนี่ยจะเข้ามาทำร้าย
แต่สุดท้ายอะไม่มีอะไรรุนแรงจนกระทั่งว่าตัวเองเนี่ยเหมือนถูกผีตามสิงมา
หมอปลาก็ให้คุณนิพาวันนั่งเหยียดขาที่พื้นนะ
ลักษณะเวลาหมอปลาจะตรวจสอบว่ามีผีสิงไหมเนี่ย
จะให้นั่งเหยียดขาลงไปหรือนอนนะคะ
อันนี้คือนั่งเหยียดขาลงไปแล้วใช้มือสัมผัสที่ตัว
เพื่อสื่อดูว่ามีอะไรสิงอยู่ในร่างคุณนิพาวันหรือไม่
แต่คุณนิพาวันก็ไม่รู้สึกอะไร
คือถ้ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เขาจะรู้สึกตึงร้อนที่ปลายนิ้วปลายเท้า
จะมีอาการชาหรือร้อนบางจุดนะคะ
ก็เลยทำให้คุณกัญญาคุณกัญญาเนี่ยเคยอยู่ห้องเบอร์หกมาก่อน
แล้วเขาบอกว่าเคยถูกผีเป็นเหมือนผู้ชายร่างใหญ่มาบีบคอ
ก็ให้คุณกัญญาคนนี้มานั่งเหยียดขาแทนคุณนิพาวัน

คนนี้สิแล้วก็ทำแบบเดียวกัน

แต่คุณกัญญาบอกว่า รู้สึกอะ รู้สึกชา และเย็นที่ปลายเท้า

หมอปลาก็เลยคิดว่ามีสัมภเวษีสิงร่างอยู่
จากนั้นหมอปลาเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ทำพิธีถอนของให้ไหม

วิธีถอนของทำยังไงดูนะคะ

นำผ้าอนามัยเปื้อนเลือดที่เขาเชื่อกันว่ามีมนต์ดำมีศัยศาสตร์มีอะไรอยู่เนี่ยนะ
ไปด้านหลังลงทุเรียนตรงนี้
ตรงนั้นจะมีต้นตะเคียนทองอยู่ไปด้วยกันเลย
แล้วให้ทุกคนจุดทูบไหว้
พร้อมสั่งห้ามคนงานหันหลังไปดู
ตอนเผาผ้าอนามัยทิ้งเด็ดขาด

หลังนี้นะตอนเผาห้ามหันกลับมานะ

นำทูบของทุกคนไปให้หมอปลา
จังหวะนี้นะคะหมอปลาเนี่ยจะถือเคล็ด
นำทูบทั้งหมดก้มหัวลงไปปักลอดใต้หว่างขา
ก็คือเหมือนปักทูบกลับด้านเอาง่าย
และจุดทูบเทียนเผาผ้าอนามัยอันนั้นไป

จังหวะนี้ก็คือเนี่ยค่ะ คว่ำทูบลงลอดใต้หว่างขาตัวเอง
ความทูบลงอย่างนี้ปักลงไป

หลายคนอาจจะเคยเห็นวิธีการที่เขาคว่ำทูบลงด้านล่างแบบนี้ นี่แหละ
และก็เผาผ้าอนามัยทิ้งเรียบร้อย
หมอปลาบอกว่าตอนนี้ ที่ลงทุเรียนแห่งนี้ ปลอดภัยแล้ว ยังไง อะ
ไม่มีวิญญาณสัมภเวษีแล้ว
เนื่องจากว่าหมอปลาเนี่ยทำพิธีปลดปล่อยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ได้กลายเป็นพื้นที่เซฟโซน

ก็จะทำให้คนงานหลายคนสบายใจขึ้น
อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าวิตกกังวลอะไรต่างมากมายไปนะคะ
ก็เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ